ไปดูเรื่องราวของผู้ชายหัวร้อนกันหน่อยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะไปไปจอดติดอยู่
ข้างหน้าก็มีรถอยู่และตัวเขาก็จอดติดอยู่
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่คนท้องขี่มากับน้องชายอยู่ข้าง
ชายกระบะคันนี้บีดแตร่ใส่คันหน้าเพราะรถติด
แล้วคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นหญิงท้องเนี่ยหันไปมอง
เหมือนว่าบีบอะไรประมาณอย่างนี้
นะฮะหลังจากนั้นรถกระบาดคันนี้ขับตามไปเอาเรื่องคนท้องอะ

นี่คือขับตามมาถึงขับตามไปถึงปั๊มเลย
แล้วเหมือนมีมีดพกมีดพับเอามาขู่ว่า

นี่เขาแอดวานนะคือส่วนใหญ่เราจะพูดว่า
เก่งเก่งกับคนแก่เด็กสตรีคนชะลาใช่ไหม

อันนี้ภาพวงจรปิดในปั๊มจะเห็นเลยว่าผู้หญิงคนนั้นที่ใส่ชุดคลุมท้องสีเหลืองเนี่ย
เธอก็ไปจอดแล้วน้องชายซ้อนมาก็ไปเติมน้ำมันในปั๊มนี้

เนี่ยเห็นไหมมันมีมีดพับในมือนะฮะ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ลงจากรถไปเดินปรีเข้าไปผลักอกน้องชายก่อนแล้วทำท่าเหมือนจะทำร้ายผู้หญิงท้องด้วยนะ

พักผู้หญิงเสื้อชมพูที่มากับรถกระบาดลงไปห้ามแล้วก็แยกออกมาเดินขึ้นรถไป
ที่มันจะบานปลายผู้ชายคนนี้ก็เก็บมีดใส่กระเป๋าแล้วก็กลับไปขับรถออกไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มปรทบนถนนประชาอุทิศเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานคร
เราได้ข้อมูลจากน้องชายที่เป็นคนซ้อนพี่สาวที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยก็บอกว่า
พี่สาวขี่รถจะไปส่งผมนี่แหละไปโรงเรียน
ระหว่างทางรถมันติด รถกระบาดเนี่ยจอดติดอยู่นะฮะ

แต่พี่ก็ขับมาข้างก็เลยหันไปมองว่าบีบอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะ

กลับมาหาเรื่องแบบนี้คือขับตามมาหาเรื่องที่ปั๊มเลยอะ

แล้วก็เอาคลิปนี้เป็นกล้องวงจรปิดของปั๊มเป็นหลักฐานไปด้วย
แล้วก็มีเด็กปั๊มเขาเห็นเหตุการณ์ก็เป็นพยานได้
ส่วนตัวผู้หญิงก็คือพี่เขาที่เป็นคนท้องเนี่ย

ฉันแค่มองท่าฉันแค่มองหน้าเนี่ยถึงกับเอามีดจะมาแทงฉันเลยเหรอ

แล้วคนที่คุณกำลังหาเรื่องอยู่คือฉันท้องอยู่นะ
เธออยากถามว่าทำได้ลงคอเหรอเอาจริง
เหตุการณ์นี้นะเดี๋ยวต้องรอให้ผู้ชายที่ขับกระบะชี้แจงก่อน

ค่ะ ไม่ได้ฟังแค่ผู้หญิงที่เป็นคนขับรถจักรยานยนต์ฝ่ายเดียว
คือต้องฟังแหละว่าเขาเอามีดพกลงไปทำไม ถูกต้อง
อาจจะมีเหตุการณ์อื่นหรือเปล่าที่มันอาจจะไม่ได้แค่การมองหน้ากัน
เดี๋ยวต้องฟังถ้าเกิดว่าคุณติดตามข่าวอยู่สามารถติดต่อมาชี้แจงได้
ว่าเหตุการณ์ที่คุณต้องการไปหาเรื่องเขามันเกิดจากอะไร